คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะคะ
คุณผู้ชมดูที่วอลด้านหลังเราค่ะหรือถอนมรณะนี่เลย
แผ่นเหล็กสะพานร่วงทับคนงานจนเสียชีวิต
มีคนเจ็บเนี่ยทั้งหมดสามคนตอนแรกเบื้องต้น
แล้วปรากฏว่าหนึ่งคนสาหัสมากเพราะเขาตกลงจากเครน
แล้วตกลงจากที่สูงถึงสิบเมตรสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์แบบนี้ถ้าหลายคนเห็นก็จะบอกโอ้โหอีกแล้วเหรอเออ
สะพานข้ามแยกสะพานที่กำลังก่อสร้างอีกแล้วเหรอ?
แล้วเนี่ยมันก็เกิดเหตุสลดอีกแล้วจริงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะอย่างที่บอกค่ะมัน
เป็นตรงบริเวณการซ่อมแซมสะพานยกระดับข้ามแยกบางกะปิ
อยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะตรงแยกบางกะปิเลยกรุงเทพ
คือความที่เขาจะต้องซ่อมแซมเขาก็ต้องมีการลื้อถอนของเดิมออกก่อน
รื้อถอนแผ่นเหล็กที่อยู่ใต้ท้องสะพานยาวถึงสิบเมตรเลยนะ

คุณดูสิยาวสิบเมตรนะคะแล้วกลายเป็นว่ามันเกิดร่วง
เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันสาเหตุอะไรมันถึงร่วงลงมาได้
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยพอรับแจ้งเหตุรีบเข้าไปช่วยเหลือและทำการปฐมพยาบาล
อย่างที่บอกเบื้องต้นคนเจ็บสามคน
แล้วหนึ่งในนั้นสาหัสนะคะก่อนที่เขาจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
กู้ชีพนะคะของมูลที่สยามรวมใจปู่อินชื่อคุณชัยวัฒน์บุญประสม
เล่าแบบนี้ตอนนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายสิ่งของขนาดใหญ่หล่นลงมา
ก็เลยได้รับแจ้งจากกลุ่มคนงานว่ามีคนเจ็บ
ตอนจังหวะระหว่างใช้รถเครนสองคัน
เอาสลิงขึ้นไปผูกกับแผ่นเหล็กที่อยู่ใต้ท้องสะพานข้ามแยก
เพื่อที่จะทำการลื้อถอนมันลงมาด้านล่าง
สลิงยังเกี่ยวกับแผ่นเหล็กไม่ครบทั้งสี่ด้านสี่มุม
แผ่นเหล็กมันก็ได้ร่วงลงมากระแทกกับคนงานที่อยู่บนรถเครนแล้วก็นั่งร้าน

ใช่แล้วคนงานเลยบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแตกหนึ่งคน
แต่คนงานอีกคนนึงเนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่าสาหัสพลัดตกลงมาจากกระเช้าของรถเครน
เจ็บสาหัสและอย่างที่บอกเขาเสียชีวิต
ผู้หญิงอีกหนึ่งคนเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณขา
คุณผู้ชมลองฟังเสียงกู้ภัยเล่าหน่อยค่ะ
ก็คือชายที่ว่าอยู่บนกระเช้าครับล่วงลงมาจากกระเช้า
เท่าที่ถามเจ้าหน้าที่อะครับที่เขาทำมาเขาบอกว่ามันมีเหตุเอ็กซิเดนนิดนึงครับพี่ ครับ

เขาก็แจ้งเขาว่าเหมือนเอ็กซิเดนจากการทำงานครับ
เนี่ยค่ะลักษณะเห็นแผ่นเหล็กเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พื้นที่เกิดเหตุอย่างที่บอกค่ะอยู่ตรงบางกะปินะคะ
สาเหตุล่ะ สาเหตุของแผ่นเหล็กที่หล่นลงมาตอนนี้เดี๋ยวต้องไปทำการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
แต่จากคำบอกเล่าเบื้องต้นของเจ้าที่กู้ชีพเนี่ยก็บอกว่ามาจากการที่ใช้รถเครนเนี่ยไปผูกกับแผ่นเหล็ก
แล้วมันยังไม่ครบทั้งสี่ด้านก็เลยทำให้ล่วงลงมา
แล้วก็โชคดีนะคะคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยระหว่างเกิดเหตุเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่หรือคนงานจำนวนมากสักเท่าไหร่ที่อยู่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่
เราไปดูการจราจรกันหน่อยว่าตกลงเป็นยังไงเกิดเหตุแบบนี้แล้ว
เช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปที่เกิดเหตุนะคะก็ปรากฏว่ามีการเปิดใช้งานถนนเนี่ยตามปกติ
ตำรวจของสนลาดพร้าวเองมาเคลียร์อุปกรณ์ที่เสียหายออกจากพื้นผิวจราจรแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ลองดูกันหน่อยเจ้าหน้าที่จากกรมคุ้มครองแรงงานก็มาช่วยเหลือคนเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตนะคะ
คนเจ็บตอนนี้ที่บอกว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็พักรักษาตัว
แล้วปรากฏว่ากลับบ้านได้แล้วล่าสุดค่ะก็จะมีเรื่องของกองทุนประกันสังคม
ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ด้วยส่วนผู้เสียชีวิตจะมีการจ่ายเงินทดแทนรายได้
ช่วยเหลือในการจัดการทำงานศพค่ะประมาณหนึ่งล้านสามแส

กะปิมาด้วย ตอนนี้เขาได้มีการรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง ยังไม่ทราบในส่วนนี้ของกระทรวงมหานครนะครับ เพราะว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานก็ดูในส่วนนี้ก่อนนะครับ เออนะครับส่วนเรื่องของสาเหตุนะคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
ย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่ง
อย่างที่บอกไปว่าคนงานกำลังพยายามเอารถเครนแบบนี้นะคุณ ยืดแขนขึ้นไป ค่ะ
แล้วก็จะมีคนงานที่อยู่ในกระเช้าของรถเครนเนี่ยคุณ
สามคน อ่าสามคนนะ อ่า
พยายามที่จะไปเกี่ยวกับไอ้แผ่นเหล็กที่อยู่ใต้สะพานเนี่ยนะครับ
เพื่อจะเอาแผ่นเหล็กแบบนี้ออกมาแผ่นเหล็กความยาวเป็นสิบเมตร
ต้องดึงทั้งสี่มุมให้มันสมดุลกันถึงจะเอาแผ่นเหล็กลงมาได้
แต่คุณผู้ชมเห็นแผ่นเหล็กไหมครับว่ามีแผ่นเหล็กหนึ่งที่มันเหมือนหลุดลงมาค้างอยู่
ห้อยอยู่แบบนั้นนั่นแหละครับมันไม่เกี่ยวทั้งสี่มุม
ทำให้เหล็กมันฟาดลงมาฟาดแล้วก็มาโดนคนที่อยู่บนกระเช้าหนึ่งคน
ร่วงลงมากระแทกพื้นความสูงจากกระเช้าของรถเคนถึงพื้นสิบเมตร
ส่วนแผ่นเหล็กมันยังมากระแทกนั่งร้านที่อยู่ตรงต่อหม้ออีก
ทำให้คนงานที่อยู่ต่อหม้อนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บผู้ชายหัวแตกใช่ไหมผู้หญิงเนี่ยบาดเจ็บที่แขนใช่ไหม
ส่วนสาเหตุของแผ่นเหล็กที่หล่นลงมานั้นนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็วิศวกรรมเนี่ย
กำลังตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะเนื่องจากหลังเกิดเหตุเนี่ย
ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือคนงานปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว
อพยพออกหมดเลยไอ้แผ่นที่ห้อยอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบหาสาเหตุอีกทีนึงอย่างละเอียดนะคะว่าตกลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ใช่ตอนนี้อาจจะต้องรอทางทั้งสำนักงานเขตกรุงเทพมนาคมนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ว่าชัดชาติจะลงพื้นที่หรือเปล่านะฮะ

จุดตรงนี้คือรถติดอยู่แล้วด้วยคือรถไฟฟ้าก็ยังทำข้างล่างก็ทำถนน
มันเป็นจุดจากนิด้าจะข้ามสะพานไปไปทางฝั่งเดอะมอลล์บางกะปิ